ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะคะ
ที่ยังคงมีประชาชนผู้จงรักภักดีที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ก่อนที่ทางสำนักพระราชวังนั้นจะปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
บรรยากาศล่าสุดโดยรอบพระบรมมหาราชวังเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามได้กับคุณจอมพลดาวสุโข ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากที่พระบรมมหาราชวังค่ะ เชิญค่ะ
รวมถึงยังมีแถวยาวออกไปก็เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ดีนะครับ
ถึงความจงรักภักดีของประสบกรณิกรชาวไทย
ที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
แม้ในวันนี้จะเป็นช่วงไม่ถึงสองวันสุดท้ายแล้วก็ตามครับ
และเนื่องจากในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ประชาชนจะมีโอกาสเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งคาดว่าน่าจะยังมีประสบกนิกรเดินทางมาแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงสอบถามแนวทางการเตรียมตัว
กับพยาบาลอาสาถึงการเตรียมตัว

อย่าลืมพกยาหากมีโรคประจำตัว
นอกจากนี้ควรมีลูกอมติดกระเป๋าเอาไว้
ครับ นะคะก็อยากจะขอแนะนำว่า
ถ้าท่านที่อยากจะมาถวายความเคารพพระบรมศพ

ก่อนมาควรจะพักผ่อนให้เต็มที่ให้เพียงพอ
แล้วก็ผู้สูงอายุหรือผู้มีโรคประจำตัว
ก็ควรจะมีการเตรียมยาหรือโรคประจำตัว
ที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยนะคะมาด้วย
แล้วก็ไม่ควรจะมาตามลำพัง

เพราะว่าเราจะพบว่าหลายท่านมาถึงแล้วเป็นลมค่ะ

เพราะว่าค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ

เกี่ยวกับการจัดงานพระราชพิธีนะครับ

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีเปิดการแถลงข่าว

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมในการให้บริการ
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียง

ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ

และวิทยุต่างทั่วประเทศ
รวมถึงมีการส่งสัญญาณภาพและเสียง
ไปยังอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก

ได้ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้จัดสร้างพระเมรุมาตรจำลองทั่วประเทศ

และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างพร้อมเพลียง
สำหรับประชาชนที่ประสงค์จะเดินทางมา
เข้าเฝ้ารับเสด็จและร่วมงานพระราชพิธี
ในบริเวณโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
จะสามารถผ่านจุดคัดกรองทั้ง เก้า จุด
ในเวลาตั้งแต่ห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
โดยจะต้องพกพาบัตรประจำตัวประชาชน
และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เข้าใจว่าทุกคนก็อยากที่จะได้
ได้สัมผัสบรรยากาศ
อยากจะเรียนว่าพื้นที่เราเนี่ยค่อนข้างจะจำกัด
อย่างที่เมื่อกี้ทางตำรวจได้ชี้แจงไปแล้ว
ว่าพื้นที่ ตั้งแต่ ลาน พระราชวังดุสิต
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงบริเวณโดยรอบสนามหลวง
เนี่ยเราสามารถที่จะ จุคนได้ประมาณ

ท่านก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ของท่านเองเนี่ย
ก็น่าที่จะได้รับความสะดวกสบายมากกว่า
โดยหลังเสร็จสิ้นงานพระราชพิธี

และนิทัศกาลเกี่ยวกับพระราชประวัติ

บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนครับ

สำหรับประชาชนที่กำลังจะเดินทางมา
กราบศักระพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ร่างกายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ

อย่าลืมดื่มน้ำกินอาหารให้เพียงพอ

ใครมีโรคประจำตัวอย่าลืมพกยามาด้วยนะครับ

ไม่ควรเดินทางมาคนเดียวนะครับ

เผื่อว่าการรอแถวเป็นเวลานาน
ลูกอมจะช่วยให้มีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากด้านหน้าพระบรมมหาราชวังครับ